ท่านผู้ชมครับ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในการประกวดวงโหวตวงดนตรีพื้นบ้านอีสานที่จังหวัดร้อยเอ็ด
หนึ่งในนั้นก็คือครูเทียม ครูที่เชี่ยวชาญด้านการแสดงจากรายการดังทางโทรทัศน์อย่างชิงช้าสวรรค์ด้วย
แต่น้องที่เขาเป็นนางหายในวงเนี่ยเขาร้องไห้เลยนะฮะอืม
คือน้องเขาบอกว่าโอ้โหครูมาบูลลี่หนูอย่างนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวลองฟังดูนะครับท่านผู้ชมครับ เรื่อง นางไหกับกับแก้บเพราะมันต้องอยู่ทั้งเพลงอะ ยี่สิบเก้านาทีไม่มีอะไรจะลำจะเล่น
นี่แหละฮะ อืม
คือน้องนางหายนี่เขาบอกเขาร้องไห้เลยนะครับตอนที่ครูเทียมเนี่ย
น้องนางหายนะครับ
วงโหวตเนี่ยเขาจะมีหลายภาคส่วน
เหมือนกลับเนี่ยฮะเนี่ยถือในมือน้องผู้ชายเนี่ยเรียกกับแก้บนะ
แล้วครูเทียมก็คอมเมนต์ไปอย่างนั้น
คือน้องเขาบอกโอ้โหอย่างนี้เนี่ยมันมันมองข้าม เรื่อง อะไรอย่าง เงี้ยนะฮะ
การแสดงศิลปะพื้นบ้านของน้องเขาเลย

วงดนตรีพื้นบ้านอีสานวงนี้ชื่อวงตักศิลานคร

เป็นหนึ่งในหกวงที่มาร่วมแข่งขันประกวดวงโหวต
วงดนตรีพื้นบ้านอีสานชิงถ้วยพระราชทาน
ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
คือตอนที่ครูพูดแบบนี้เนี่ยโอ้โหน้องนางหายนี่ถึงขั้นแบบ

และทันทีที่ครูเทียมคอมเมนต์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือมีเสียงคนดูด้านล่างเนี่ยพูดออกมาเลยบอกโอ้โหแรงอะ
น้องนางหายนี่โอ้โหเธอแบบ
อดกลั้นบนเวทีจนการแข่งขันจบนะฮะ

ประกาศผลเรียบร้อยวงไหนชนะอะไรยังไง
จากนั้นน้องลงมาเนี่ยน้องร้องไห้แล้วเดินไปหาครูเทียมเลยนะฮะ
เดินไปถามเลยนะครับบอกครูบูลลี่หนูทำไม
ไม่ได้ มันไม่โอเคนะ คุณก็พูดขอโทษอย่างนี้ แต่ว่าคุณพูดไปแล้วคุณพูดออกไป

เลย

ขอโทษนะขอโทษ ไม่คุณ

เสร็จเรียบร้อยมาถามครูเลย คือ

คือน้องน้องไปถามเลยครูครูวิจารณ์หนูบูลลี่หนูออกลำโพงเสียงดังผ่านเนี่ย
โอ้แล้ว อย่างนี้หนูจะทำยังไงอะ ครูเทียมก็พยายามเข้าไปกอดไปขอโทษน้อง
น้องบอกโอ้โหครูล้ำเส้นแบบนี้โอ้โหครูพูดถึงรูปร่างหนูออกสื่อผ่านเครื่องขยายเสียง
มีไลฟ์ด้วยนะตอนนั้นน่ะ คนได้ยินกันทั่ว สุดท้ายครูเทียมก็เหมือนกับขอโทษแล้วก็เดินจากไป
น้องเธอก็ยังคาใจอยู่แล้วก็ร้องไห้ตั้งคำถามว่า รูปร่างของเธอเนี่ยมันเกี่ยวกับฝีมือ ในการรำ
ฝีมือการแสดงศิลปะพื้นบ้านของเธอตรงไหน ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับน้องนางหายนะฮะ
น้องคนนี้ก็คือน้องพิมลพรศรีสวัสดิ์หรือว่าน้องบุ๋ม ที่ร้องไห้อยู่นะฮะวันนั้นน่ะ
น้องบุ๋มอายุ ยี่สิบหก ปี น้องบุ๋มนี่เรียนจบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกนาฏศิลป์พื้นเมืองของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ
เรียนจบตั้งแต่ปีหกหนึ่งน้องบุ๋มบอกว่าน้องชอบการแสดงพื้นบ้านอีสานมาตั้งแต่เด็ก
ตัดสินใจเรียนด้านนาฏศิลป์พื้นเมืองอยากอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน
ผ่านการร่วมประกวดวงดนตรีพื้นบ้านมาแบบโอ้โหมากมายหลายเวที
ได้รางวัลมาเยอะแยะไปหมดแชมป์ภาคอีสานได้มาแล้ว
ระดับประเทศก็ได้มาแล้วปัจจุบันเนี่ยน้องทำธุรกิจส่วนตัว
แต่ถ้ามีการประกวดแบบนี้นะน้องไปกับเพื่อนตลอด
แล้วน้องก็ไม่ได้อ้วนนะ น้องสวยด้วย ถูกต้อง
คือที่คุณปิยชาติเจอเนี่ยที่นั่งคุยอยู่เนี่ยหรือว่าบนเวทีเนี่ย
คือไม่ได้เป็นขนาดนั้นเลย น้องไม่ได้อ้วน
น้องเล่าทั้งน้ำตานะครับบอกว่าเป็นนางรำเนี่ยมาสิบกว่าปี
ไม่เคยเจอการคอมเมนต์แบบนี้เลยนะลักษณะแบบบูลลี่รูปร่างแบบนี้
วันนั้นเสียใจมากถึงขั้นนอนไม่หลับอับอายนะ
คนดูก็เยอะคนร่วมแข่งขันก็เยอะบางคนหัวเราะ
หลังจากครูเทียมพูดถึงรูปร่างน้องเสร็จเนี่ยบอก
นางโอ่งหรือนางหายเนี่ยบางคนหัวเราะ
เธอบอกเธอแทบหมดกำลังใจในการจะสืบสารวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานเลยนะฮะ แล้วเมื่อคืนหนูขึ้นไปหา
คุณครูยังบอกเลยว่าหนูไม่ได้อ้วนนะ แล้วครูพูดอย่างนั้นต่อหน้า คนอะเขาดูไปถึงไหนแล้วหนูก็ไม่รู้ เราอยากให้เขามองเรื่องความสามารถมากกว่า ใช่ค่ะยังให้เน้นเรื่องความสามารถมากกว่าถึงหนูจะอ้วน หนูก็ยังรำได้ หนูอยากให้ครูเน้นจุดนี้มากกว่าอยากให้ครูติชมเรื่องนี้มากกว่าไม่ใช่ครูจะมาวิจารณ์หนูแบบนี้

หนูอยากฝากให้ครูใช้คำที่ให้เกียรติ
แล้วก็เซฟใจทุกคน
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครเลย
ก็คือ มันเสียความรู้สึกเสียกำลังใจคือเสียทุกอย่าง

แล้วหลายท่านบอกว่าคือค้านสายตาสุด

น้องสวยแล้วลำเก่งมาก
นี่พี่มิ้วเขมสอนนี่ยังบอกเลยบอกสวยเลย

โอ้โหนี่ฮะ ส่วนผู้ควบคุมวงดนตรีพื้นบ้านตักศิลานครนะครับอาจารย์ดนุพลนะฮะ
อาจารย์ดนุพลเขตคามบอกว่าคือการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย
เขาก็มองกันเรื่องศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานนะฮะ
คอมเมนเตเตอร์เขาก็มาจากผู้เชี่ยวชาญหลายทางอะ
อย่างครูสลาคุณวุฒินักแต่งเพลงก็มาเป็นคอมเมนเตอร์
เทียมเขาก็มาดูในด้านของการออกแบบการแสดงการเต้นการอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าครูเทียมเนี่ยไปโฟกัสตรงไหนในวันนั้น
อยากให้โฟกัสเรื่องไม่ไม่อยากให้คอมเมนต์ในส่วนที่ คือกระทบกระเทือนกับจิตใจของเด็กอย่างนี้ครับ
ก็คือเด็กเขาก็มีความตั้งใจในส่วนนี้
แล้วก็คือถ้าการแสดงออกมาเหมือนกับผมมีความรู้สึกว่า
ก็เข้าใจอยู่นะครับว่าในเชิงหยอกในเชิงอะไร
แต่ว่าคือเด็กเขาเครียดกับในส่วนนี้
แต่ว่าในส่วนที่บอกว่าอ้วนหรือจ้ำม่ำหรือว่าอะไรอย่างนี้
ก็ผมคิดว่าไม่ควรที่จะ ว่าอย่างนี้มากกว่า
ท่านผู้ชมครับ น้องพัทรพลเหล่าต้นอายุสิบเก้าปี
กับนางหายก็คือน้องบุ๋มนะฮะบน เวทีครับ ค่ะ
คือน้องพัทรพลเนี่ยตอนนี้อยู่ปีสองเอกนาตสินพื้นเมือง
ที่มมหาสรคามนะครับบอกว่าตอนที่ยินครูเทียมคอมเมนต์มาเนี่ย
ตัวเขาก็ตกใจนะ ตกใจถึงขั้นที่ต้องจับมือพี่บุ๋มเอาไว้เลยอะ
เพราะว่าตอนนั้นมองไปที่พี่บุ๋มเนี่ยพี่บุ๋มน้ำตาคลอแล้ว

ตอนอยู่บนเวทีตอนนั้นโอก้าตกใจครับจนได้จับมือกับพี่บุ๋มไว้
พี่ที่เป็นนางหายอะครับว่าอุ้ยมันก็แรงพอสมควรเลยครับ
ที่มันก็เท่ากับว่าบูลลี่ไปเลยอะครับ ว่านางไหอวบกับแก้ผอมอย่างเงี้ยครับ
อ่าเราก็อยากจะฟังครูเทียมเหมือนกันนะครับ
คุณปิยชาติได้คุยกับครูเทียมผ่านทางโทรศัพท์นะฮะ
หลังจากที่หลังเวทีครูเทียมเขาก็มาอธิบายกับน้องอยู่เนี่ยนะ
คือครูเทียมบอกว่าวันนั้นไม่มีเจตนาจะบูลลี่จริง
อันนี้ครูเทียมบอกนะบอกเท่าที่พูดก็ไม่ได้พูดแรงอะไร
เป็นการคอมเมนต์ในลักษณะแนะนำไปทางวงเรื่องการแคสติ้งนักแสดง
แล้วก็ได้ขอโทษนางหายคนนั้นไปแล้ว
ก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้รู้สึกไม่ดีถึงขั้นต้องร้องไห้
อืม เจตนาน้องมาหาเงี้ยเราก็อ๋อร้องไห้เหรอ น้องหนู ครูมูลี่หนูหนูไม่อ้วนนะอะไรอย่างเงี้ยฮะเออเออเออใส่ยีนมันก็ไม่อ้วนเนาะแล้วก็ไปประมาณนี้ แล้วน้องว่าโอ้โหครูไม่น่ามูลี่หนูเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้น้องก็ไม่ได้พูดเสียงดังอะไรน้องไม่ได้พูดเสียงดังอะไรแต่เราก็เห็นเขาถ่ายวีดีโอเครับ ครับ อองั้นเดี๋ยวครูขอโทษผ่านวิดีโอที่น้องถ่ายนะ
อ่านี่การชี้แจงล่าสุดจากครูเทียมนะฮะ ค่ะ
เราได้เห็นเวทีประกวดมากมายนะคะปัจจุบันนี้

คำพูดคนเวลามันออกไปแล้วมันเป็นนายตัวเราไง

เพื่อการพัฒนาใช่ไหม เพื่อสร้างกำลังใจใน การ ไปต่อ ใช่ต้องแบบติเพื่อก่อจริงๆอะ อืมต้องให้กำลังใจกัน
เป็นกำลังใจให้น้องบุ๋มนะฮะน้องบุ๋มพี่ยืนยันเลยว่าน้องสุดยอดมาก นะคะ